จากนี้น้องคุณย่าและครอบครัวก็จะมี
ทั้งบ้าน นะครับบ้านเนี่ยเดี๋ยวส่วนราชการจะมาดูแลให้อืม
ส่วนเงินเน็ตเท่าไหร่ล่ะ เน็ตเท่าไหร่
ล้านเก้าแสนบาท ห้าล้านเก้าแสนบาทเรื่องนี้เริ่มต้นจาก อืม
ครูอุ้มจำได้ใช่ไหมครับ ครูอุ้ม นะครับครูพัชรินเอสตี ค่ะจำ ได้
เธอนะฮะเป็นครูโรงเรียนบ้านมะขามทานตะวันอยู่ที่บุรีรำนะครับ
ไปเยี่ยมบ้านลูกศิษย์ไปเยี่ยมบ้านนักเรียน
นี่จะเห็นเลยคลิปนี้คนดูเป็นสิบกว่าล้านวิวอะ
โอ้โหเข้าไปปั๊บไปเห็นน้องเตยนะครับทำงานบ้านอยู่ก็แปลกใจแปลกใจก็เข้าไปถามเข้าไปถามว่าเตยใครสอนล่ะ
อยู่กับใครปรากฏว่าอยู่กับย่าครับย่าตาบอดสองข้างฮะ โอ้โหอยู่กับย่าอายุหกสิบแปดตาบอดสองข้าง
คุณผู้ชมจากนั้นจากนั้นก็เริ่มเข้าสู่การเปิดรับบริจาค
คนเอาของมาให้เอาของมาบางคนบอกมาไม่ได้โอนตังมาให้
นี่ขนาดพี่ติเนี่ยพี่ติจากไทยรัฐทีวียังนะครับ
ตอนแรกจะไปซื้อชุดนักเรียนใช่ไหมน้ำแข็ง
ใช่ใช่ ปรากฏว่าไปที่ร้านร้านบอกจะเอาไปทำอะไรแหละไทยรัฐ นะ เออ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ฝากไปช่วยทำบุญด้วยแล้วกัน
ใช่ค่ะก็กลายเป็นว่าน้องก็ได้ชุดนักเรียนไปด้วยเลย
แล้วหลังจากนั้นนี่ผู้ใจบุญหลั่งไหลนะ โอ้โห

ล้านเก้าแสนบาทแล้วจะใช้จะ แบ่งกันยังไง ค่ะ
เขาแบ่งกันอย่างนี้ครับจะแบ่งเงินเป็นสองส่วน
ก้อนแรกในสี่ล้านนะครับ

จะดีเหรอใช้ตั้งแต่สี่ขวบไม่ใช่ครับ
จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อบรรลุนิติภาวะ
แล้วอีกก้อนอีกก้อนอีกก้อนหนึ่งล้านเก้าไม่ใช่น้อยนะ
ก็จากนี้ให้คุณย่าใช้ดำรงชีวิตเรื่อยไป นะครับ ค่ะ
เงินทั้งหมดนี้นะครับจะมีคณะกรรมการชุมชนมาเป็นคนดูแล
ส่วนที่อยู่ที่อยู่อาศัยนี่ให้เป็นหน้าที่ของภาครัฐนะ
ภาครัฐนะไม่ใช่ว่าเขาได้เงินอันนี้คนบริจาคไม่เกี่ยวนะ
ส่วนหน้าที่ของท่านภาครัฐ
ท่านก็มาช่วยเหลือต่อนะ นะครับครูอุ้มสินี่ครับ
นางเอกของเรื่องนี้ ครูอุ้มที่ยืนชุดสีฟ้านะครับ โอ้โหใช่
เธอนี่สมรักที่เป็นครู เธอบอกว่าแม้เธอจะเป็นครูตัวเล็ก
แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตจะได้สร้างกุศลที่มากมายขนาดนี้
ขอบพระคุณแทนครอบครัวนี้ที่มีน้ำใจจากทั่วทั้งประเทศ

ครับ นะฮะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอาจจะโอนตังมาช่วยเหลือก็ได้
เนี่ยเห็นไหม คุณครูเอาคลิปนี้มาลงเนี่ยฮะ
มันก็เลยทำให้แบบมีคนสนใจสื่อเองก็สนใจ
แล้วก็นำเสนอข่าวช่วยเหลือน้องกับคุณย่า
แล้วตังค์ที่เข้ามาตอนนั้นคุณพ่อก็เข้ามามีส่วนเป็นข่าวอยู่

แต่เขาวางแผนกันแล้วนี่ เขาวางแผนกันแล้วนี่นะครับว่าว่าจะให้ใครใช้ยังไง
นะครับคุณพ่อก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมแล้วก็ถ้ายังไงก็
ความเป็นพ่อกลับมาเยี่ยมลูกด้วย
นี่เราเล่าข่าวน้องเตยตั้งแต่วันแรกนะที่มันมีประเด็นออกมา
จนถึงวันนี้ค่ะเราเห็นเราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ขอบคุณทุกน้ำใจจริงค่ะ